ไปต่อที่ข่าวนี้เป็นภัยของผู้หญิงที่เดินข้ามสะพานลอย
เขาก็ข้ามสะพานลอยอยู่ที่สระบุรีมันเป็นฝั่งตรงข้ามกับโรงงานกับที่พัก
ข้ามเป็นประจำทุกวัน จู่มีชายไม่ได้ร่อนไปอยู่บนสะพานลอย
ไปไล่จับไล่ลวนลามผู้หญิงเขาก็วิ่งไปขอให้คนไปช่วย
ตามตะครุบไปดูเหตุการณ์นี้ฮะ
ไปหาเลยมึงข้าวให้ข้าวมึงกินแน่นอน แต่มึงอย่าทำแบบนี้ นะ
กูขอได้ไหม ได้ครับพี่ รับปากกูนะ ครับ กูดูว่ามึงนักเลงพอนะ นะ
แต่เขาก็เป็นคนเร่ร่อนนะคุณผู้ชมสุดท้ายก็บาดเจ็บเล็กน้อยแหละ
เพราะว่าพลเมืองดีก็มานี่ฮะนี่ฮะก็ไปลวนลามผู้หญิงนะครับ
แต่ก็แมนยอมรับสารภาพแล้วก็รับปากรับคำว่าจะไม่ทำอีกแบบนี้
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายไม่ได้ร่อนคนนี้ถูกผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งเป็นพลเมืองดีนะสี่ห้าคนตามไปจับกลุ่มได้
เพราะว่าเขาไปก่อเหตุวิ่งตามผู้หญิงแล้วก็ไปลวนลามบนสะพานลอย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับ
เนื่องจากว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาก็ไปแจ้งขอความช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็มีคนนำไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กชื่อว่าแววจันพางาม
พร้อมกับลงไว้บอกว่าบริเวณสะพานลอยข้ามถนนมิตรภาพ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งอำเภอเมืองสระบุรีใกล้กับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เสื้อดำเนี่ยไปไล่จับผู้หญิงลักษณะเหมือนจะลวนลามจับหน้าอกจับอะไรแบบนี้
ระหว่างนั้นก็มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งสี่ห้าคนเข้าไปช่วยระงับเหตุ
ตรวจค้นในกระเป๋าของผู้ชายเร่ร่อนมีทั้งมีดมีทั้งเลื่อยมีทั้งแท่งเหล็ก
กลุ่มชายชะกันก็เลยได้มีการพูดคุยว่ากล่าวตักเตือนเชิงขู่ว่าอย่าทำแบบนี้อีก
พนักงานที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าปกติเขากับเพื่อนนะก็ใช้สะพานลอยนี้เป็นประจำ
เดินไปกับโรงงานนะฮะรู้ดีว่าเป็นพื้นที่อันตราย
เนื่องจากบนสะพานลอยมันจะมีไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยไม่เพียงพอนะฮะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเองก็ชำรุดอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะ
ดูอย่างนี้มันก็เหมือนไม่อันตรายนะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นเป็น
เกี่ยวข้องไปติดไฟให้มันสว่างกว่านี้หน่อยติดกล้องด้วยมันเสีย
มากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของคนใช้สะพานลอยแห่งนี้นะเพราะมันเดิน

ข้ามถนนมิตรภาพมันก็ยาวสระบุรีนะครับ

ตอนนั้นผู้ชายเร่ร่อนคนนี้ก็กำลังไปก่อเหตุกับผู้หญิงพอดี

ฟังเสียงพลเมืองดีกันหน่อยนะครับ
ชายเล่ร่อนมาจาก สุพรรณบุรี เขา Не.

ครับก็น่าจะปลอดภัยขึ้น
ไม่ใช่แค่สะพานลอยในข่าวนี้ที่เดียวนะผมว่าอีกหลายที่ในกรุงเทพอีก
ในกรุงเทพเองก็มีสะพานลอยที่มันเป็นเปรียวเสียงเยอะ

มันก็ยาวคืออย่างวิภาวดีเนอะมันข้ามยาวหลายเลน
แล้วข้างบนก็จะมีแบบเนี่ยคนเร่ร่อนอย่างนี้
บางทีก็มีมิจฉาชีพไปก่อเหตุ ชิงป้นอะไรกันเยอะแยะมากมายก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าเราเข้าใจนะคะว่าติดไฟส่องสว่างกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้น
แต่ว่าไอ้ไฟส่องสว่างกับกล้องวงจรปิดมันป้องปลามได้
แต่มันป้องกันไม่ได้ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสายตรวจตำรวจต้องคอยตระเวนคอยดูนะ ถูกต้อง
แล้วไอ้รั้วกำแพงสะพานที่มันทึบแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
จำได้ไหมถนนวิภาวดีเนี่ยนู่นน่ะช่วง ช่วงก่อนถึงสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส

เคยเกิดเหตุข่มขืนมาแล้ว ผู้ชายมันไปดักอยู่บนสะพาน
แล้วแผงมันทึบไงมองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะขึ้นสะพานลอยตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ยังไงสุภาพสตรีก็ระวังหน่อย นะฮะ ไป ใช่ อืม